เปลี่ยนบรรยากาศไปดูความน่ารักนะคะของผู้พิทักษ์หน้าร้านสะดวกซื้อ

บางทีอยู่เป็นหมู่คณะบางทีอยู่ตัวเดียว

แหละแหมชอบจริงอยู่หน้าประตูเนี่ย
มันก็จะขัดขวางการเดินทางเข้าร้านของคนหน่อยไง
พี่พนักงานเขาก็เลยไปเจรจาบอกหลบหน่อยเถอะ

แต่เขาบอกเลยว่าผมไม่ได้กลัวหรอก

ไม่ได้กลัว

เดี๋ยวนะผมเพิ่งเคยเห็นหมากลัวไดโนเสาร์
คุณก็คิดดูสิเอามาตั้งต่อหน้าต่อตาระยะประชิดขนาดนั้นน่ะ

ว่าไปเจ้าน้องหมาตัวนี้มีชื่อนะ

น้องคงนั่งอยู่ตรงนี้อยู่นานด้วยเหมือนกันนะ

นั่นสิคราวนี้ก็เลยได้ไปไกลเลย

ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นความน่ารักของเจ้าเบาหวานนะคะ
มีทั้งตอนที่แบบเจ้าเบาหวานง่วง
ตอนเจ้าบ่าเจ้าเจ้าเบาหวานหลับ
มีหลายอิริยบทนะคะที่เป็นน้องหมาประจำการอยู่หน้าเซเว่น
ก็ใครอยากจะไปดูความน่ารักของเจ้าเบาหวาน
ก็ไปติดตามได้นะแคทริยาสองศูนย์ศูนย์ห้าสามแปดนะคะ
หรือใครมีเคล็ดลับการที่ช่วยเจรจากับน้องหมาแบบนี้ก็ส่ง

ใช่เอาไดโนเสาร์มาไล่สุนัข
แต่ผมจะบอกว่าหน้าร้านสะดวกซื้ออาเซเว่นอีเลเว่นเนี่ย
มีทุกมีทุกสาขา นะ ที่ นอนประจำ
ผมไม่เข้าใจว่าทางเซเว่นเขาจ้างเอาไว้หรือยังไง มีทุกสาขาจริงเอามีสาขาไหนไม่มี เออนั่นสิมีกัน

แล้วก็มีคนถ่ายคลิปมาแบบแทบทุกสาขาเลยนะคะ